คุณผู้ชมเรื่องนี้เราก็นำเสนอไปเมื่อวานนี้ค่ะ
เรื่องของฤษีไปชวนทำพิธี
สะดอกเคราะห์ให้มันพ้นภัย
แล้วก็ไปข่มขืนเด็กวัยสิบเจ็ดปีคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะวันนี้เราก็ไปตามความคืบหน้า

ว่าฤษีจะมาทำเหตุแบบนี้ได้
เพราะว่าลำพังตัวฤษีเองคือเขาเป็นคนพิการ

แขนขาลีบแล้วจะไปก่อเหตุแบบนี้ได้ยังไง
เขาบอกคนนี้ค่ะคือคนที่เป็นร่างทรง ฤษีฤาษี
ใช่เล่าเหตุการณ์ย้อนให้ฟังนิดนึงก่อน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับลูกสาวคนเล็กวัยสิบเจ็ดปีนี่แหละค่ะ
เพราะว่ามีเพื่อนบ้านมาชวน

ต้องไปทำพิธีแก้กับทางด้านนายสุรสิทธิ์ที่เป็นปู่ฤษี
เพื่อนบ้านที่ชื่อนายทวีพูดบ่อยเหลือเกิน
สุดท้ายครอบครัวก็เลยให้ลูกไปทำพิธี
แต่ว่าคุณผู้ชมมันมีอีกวันหนึ่งที่เขาชวนไป
แล้วก็พาลูกสาวคนเล็กไปอย่างเดียวค่ะ

มีนายทวีเพื่อนบ้านมาพร้อมกับลูกของนายทวี
แล้วก็มีน้องบีวัยสิบเจ็ดปีนี่แหละค่ะ
รวมถึงฤษีก็นั่งรถเข้าไปในเมืองศรีสะเกด

ห้องที่เกิดเหตุมีฤษีอยู่กับน้องบี
หลังจากนั้นฤษีก็ก่อเหตุข่มขืน
จนถึงเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม

ถ้าเกิดว่าไปบอกจะทำพิธีทางศัยศาสตร์

พ่อแม่ก็เห็นว่าทำไมลูกสาวคนเล็กเนี่ย

เค้นไปเค้นมาก็รู้ว่าถูกขืนใจ
พอพาไปตรวจร่างกายผลออกมาก็ถูกข่มขืนจริง

ทีมข่าวของเราค่ะก็ไปสอบถาม
เจอคุณแม่ของฤษีซึ่งก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าตอนนี้ญาติญาติก็กำลังโทรศัพท์ตามลูกชายนะ

เพราะว่าลูกชายที่บอกเป็นร่างทรงฤษีหายไปตั้งแต่วันอาทิตย์
แล้วมันก็มีข่าวออกมาว่าไปข่มขืนเด็กวัยสิบเจ็ดแม่เองก็เป็นห่วง
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณแม่ฤาษีหน่อยค่ะ โทรไปมื้อเช้าก็ก็บ่รับเป็นห่วงเป็นห่วงแฮงค่ะเป็นห่วงลูกเพราะว่าเขาลูกเฮาก็
คนพิการมันสิเฮ็ดหยังเขาได้อยู่บ่ก็ก็ยังสงสัยอยู่คันคันลูกเขาบ่ได้เฮ็ดจริงก็แปลว่าเขาใส่ร้ายเฮา เขามาเบิ่งดวงเบิ่งหยัง
จังสิก็อันเบิ้งให้เขาธรรมดา
รักษาว่าผีให้ผีหน้าเฮ็ดเขามาจั่งสิก็ไปซอยเขาก็เศร้า
ทีนี้เราก็อยากรู้ประวัติของนายสุรสิทธิ์ที่บอกว่าเป็น
ซึ่งเขาก็รับดูดวงสะดอกเคราะห์
เป่าสิ่งไม่ดีตามความเชื่อมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีค่ะ
หลังจากที่มีปู่เจ้าที่เจ้าทางมาเข้าทรง
บอกให้นายสุรสิทธิ์ช่วยเหลือคน
หลังจากนั้นค่ะชาวบ้านก็เรียกว่า
ปู่เทียตลอดเลยเพราะว่านายสุรสิทธิ์เนี่ยชื่อเล่นว่าเทีย
ทีนี้พอมีลูกศิษย์มากขึ้นเนี่ยนะคะก็เรียกว่าปู่ฤษีตาไฟ
ทุกวันนี้อายุสี่สิบปีก็ยังคงทำพิธีต่างอยู่
แล้วชาวบ้านพอรู้ข่าวนี้สายหัวยืนยันไม่เชื่อค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ปู่ฤษีตาไฟหรือว่าปู่เทียเนี่ย
ไปข่มขืนใครได้เพราะว่าปกติเนี่ยจะกินจะเดินยังลำบากเลย
คือเขาพิการแขนขาลีบอะค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หน่อยนะคะ ผมว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าแกช่วยตัวเองไม่ได้ เข้าห้องน้ำนี่ ก็พ่อกับแม่กินข้าวนี่มือแกยังทำอย่างนี้เลยก็ก็ยังกินช่วยตัวเองไม่ได้นะครับแต่แล้วจะไปข่มขืนทำอย่างนั้นได้ยังไงผมผมผมก็
ยินข่าวเมื่อเช้านี้ผมก็เข้ามาถามถาม แม่ของปู่เทียอยู่ว่า ยายเขาจะทำได้ยังไงขนาดตัวเองอยู่บ้านเขายังช่วยตัวเองไม่ได้
ทีนี้คุณผู้ชมเราไปถามมาทั้งแม่ของฤษีไปถามทั้งชาวบ้านในพื้นที่
เราก็อยากรู้อะค่ะโทรศัพท์ไปหานายสุรสิทธิ์ที่เป็นร่างทรงฤษีเลย
ตอนที่ทีมข่าวโทรไปเนี่ยมีคนรับด้วยนะคะปลายสายเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้
ฤษีอยู่กับลูกศิษย์อยู่ที่อำเภอกเกษตรวิสัยที่ร้อยเอ็ดแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางกลับมา
น่าจะวันนี้ค่ะส่วนเรื่องของคดีความนักข่าวเราก็ถามเหมือนกัน
ซึ่งปลายสายก็บอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจ
ตอนนี้ขอไม่ตอบโต้ขอไม่พูดอะไรเลยซึ่งเราเอาเสียงนี้ให้กับคุณแม่ของฤษีฟังด้วย
คุณแม่บอกว่าเสียงที่พูดเนี่ยเป็นเสียงของนายทวีเพื่อนบ้านที่มารับตัวลูกชายไปเมื่อวันอาทิตย์
คดีนี้ยังน่าสนใจอยู่นะคะ ว่าสรุปแล้วฤาษีคนนี้พิการจริงตกเป็นแพะหรือว่าก่อเหตุจริง ใช่ครับ
หรือว่าใครทำกันแน่ ใช่ค่ะ ทีมข่าวของเราตอนนี้ยังอยู่ที่ศรีสะเกษตามข่าวนี้อยู่
คืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้ทราบนะคะ